มีอะไรอยากฝากบอกเผื่อจะสื่อไปถึงอีกฝั่งหนึ่งหน่อยไหม
ก็เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดของพ่อผมที่เขาทำผิดจริงหรือตัวผม
ผมก็ยอมรับว่าผมก็เคยพูดไม่ดีกับป้าสะพ้ายผมจริง

อะไรต่างนะที่ผมทำไม่ดีผมขอโทษ
แต่ในส่วนที่เขารู้สึกว่าเขามีความผิดบ้างกับพ่อผม
อยากให้เขารู้สึกบ้างแค่นั้นเองครับ

แล้วก็เดี๋ยวผมสัญญาว่าผมจะไม่ให้พ่อผมทำอีกแล้ว

ครับค่ะขอบคุณนะครับคุณเอครับเดี๋ยวพี่เป็นสื่อกลางให้

ถ้าเขาขอโทษมาเราพร้อมรับคำขอโทษไหม

เพราะตอนนี้เรารู้สึกว่าความรุนแรง

แล้วคนในครอบครัวไม่ควรชินชากับการใช้ความรุนแรง

ยังไงก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาดูความคืบหน้าให้นะครับ

มันไม่ได้แบ่งแยกเป็นสัดเป็นส่วนคือมันเป็นเป็นสัดเป็นส่วนตามความเข้าใจ

สุดท้ายต้องให้สารเป็นคนตัดสินอยู่ดีครับ

ใช่ครับเพราะว่ากระบวนการของศาลมันจะมีวิธีการอยู่คือ
ถ้าแบ่งกันไม่ได้เขาจะขายทั้งแปลงเพื่อแบ่งแยกกันเป็นเงินมาเลย เอาอย่างนั้นเลยนะ คือที่ว่าคุณเอบอกคุณพ่อบอกแบ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าอยากได้สัดส่วนในส่วนของบ้านไม้ด้วยบ้านกงบ้านย่าตั้งแต่ ตั้งแต่อดีต ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องไปอย่างนั้นนะ ครับ
แบ่งเป็นเงินเอา เอาละครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มาพูดคุยกันแล้วก็ คงได้ฟังทุกฝ่ายแล้วเนาะ
มีอะไรอยากพูดอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยไหมหรือว่า ฟังเขาแล้วนะ
เท่าที่ฟังค่ะอยากให้เขาหยุดตามที่เขาบอกนะคะ
เพราะว่าในโซเชียลเราก็มีเห็นอยู่นะคะว่าหลังจากที่เราโพสต์คลิปเขามีการด่าทอเรายังไง
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะขอให้เรื่องจบลงด้วยดีนะครับขอบคุณนะครับ